ไปที่ชุมพรครับอย่างที่คุณวรพรโปรยเอาไว้

แล้วก็ตรวจเรื่องของสารเสพติดปรากฏว่า
ขออภัยนะฮะตั้งแต่ท่านเจ้าวาดลงมาถึงพระลูกวัด
ทั้งหมดสี่รูป ปัสสาวะเป็นสีม่วงทั้งหมด

นำกำลังเข้าตรวจสอบวัดเขาแก้ว
บ้านเขาแก้วตะบนนากระตามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรฮะ

พอเข้าไปตรวจค้นกุฏิพระนันทศักดิ์รักพรม
ท่านอายุสามสิบห้านะครับท่านเป็นเจ้าอาวาส
ท่านจำวัดอยู่ด้านในปรากฏว่าเจอยาบ้าสิบเมตรครับ
แล้วก็อุปกรณ์การเสพซ่อนอยู่ใต้ที่นอน
พระนันทศักดิ์ท่านจำนวนด้วยหลักฐานก็ยอมรับบอกว่า
ยาบ้าเป็นของหลวงพี่จริงโยมนะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจค้นในกุฏิของพระลูกวัด
อีกสามกุฏิที่อยู่ติดกัน

พอเข้าไปดูเนี่ยในกุฏิเจอของกิน วางสกปรก อะไรอะ

เป็นขวดน้ำอารมณ์ที่ดื่มหมดแล้วบ้าง
อย่างอื่นบ้างแต่ข้างในใส่ปัสสาวะ

แล้ววางกองพะเนินเต็มห้องนับร้อยขวด
เหลือเพียงที่นอนแคบให้นอนเท่านั้น
แต่ทุกกุฏิไม่พบยาเสพติดนะครับ

เจ้าหน้าที่นิมนต์ท่านเจ้าอาวาสและพระลูกวัดนะครับ
รวมทั้งสี่รูปไปตรวจปัสสาวะ
อย่างที่ผมนำเรียนตอนต้นคือสีม่วงทุกรูปครับ
จึงนำตัวท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดทั้งหมดนะครับ
ไปให้เจ้าอาวาสวัดเทพประดิษฐารามหรือว่าวัดหนองเรือศึก
จากนั้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพท่าแซะดำเนินคดี
ส่วนที่วัดเขาแก้วนี่ฮะคือมีพระอยู่แค่สี่รูปแล้วครับ
ตอนนี้ถูกจับศึกทั้งหมดแล้วทำให้วัดนี้กลายเป็นวัดร้างทันที
ไม่มีพระสงฆ์เหลือแม้แต่รูปเดียว
ทีมข่าวไปดูบรรยากาศในวัดนะครับ
หลังจากพระทั้งสี่รูปถูกจับศึกแล้วนะครับ

เรื่องของที่ท่านเสพยาเรื่องหนึ่งนะ
แต่มาฟังชาวบ้านในพื้นที่บ้างอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อุบลชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่า
การเข้ามาตรวจค้นของตำรวจเนี่ยเธอเนี่ย
ส่วนตัวเธอมองว่ามันเป็นเรื่องขัดผลประโยชน์
เอาขัดใครกับใครเป็นการขัดผลประโยชน์
ระหว่างผู้นำคนหนึ่งที่มีปัญหากับเจ้าอาวาส
เรื่องต้นปาล์มน้ำมันที่อยู่ในวัดจำนวนยี่สิบห้าไร่
คือผู้นำชุมชนคนนี้นะ
ต้องการที่จะเข้ามาบริหารจัดการหารายได้ขายผลผลิต
จะเอาเงินไปใช้บริหารในหมู่บ้าน

ถึงเคยประกาศพูดเอาไว้ว่าจะทำให้วัดนี้กลายเป็นวัดร้างนะครับ
ครั้งนี้คิดว่าผู้นำคนนี้แหละ
พยายามจะล้มงานกระถิ่นที่จะมีขึ้นวันที่สิบสี่
เพราะปีที่แล้วก็เคยขัดขวางไม่ให้มีการทอดกระถิ่นมาแล้วครับ

เสร็จไปแล้วผ่านไปแล้ว อ่าก็

เรื่องของการขัดผลประโยชน์ครับ ค่ะ